เรื่องแรกคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนยังคงคาใจมาตั้งแต่ช่วงสองสามวันก่อนแล้ว
สำหรับสองสามีภรรยาจากสุพรรณบุรีที่เขาบอกว่าเขาคลอดลูกแฝด
แฝดคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนนึงยังรอด
แต่สุดท้ายพอไปรับศพที่โรงพยาบาลกลับมาที่วัดเพื่อจะทำพิธีชาปนกิจ
ไม่มีศพเด็กโวยวายเป็นเรื่องเป็นราวไปตรวจร่างกายก็แล้ว
คือพี่หนุ่มกัญชัยพาไปตรวจร่างกายโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเลย
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้มีประวัติการไปทำคลอดเลย
ไม่มีบาดแผลไม่มีฝีเย็บคนทำคลอดจะต้องมี
ใช่คือไม่มีลักษณะของคนที่เพิ่งคลอดลูก
ฝั่งโรงพยาบาลบางปลาม้าหรือว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ก็บอกว่าไม่มีประวัติไม่มีเอกสาร
ไม่มีการมาเรื่องของการฝากท้องทำคลอดอะไรใดทั้งสิ้น
เมื่อวานนี้โรงพยาบาลแถลงชัดเจนมาก
ใช่แล้วคนก็เลยพูดถึงประเด็นท้องทิพย์กันเนี่ย
ล่าสุดยอมรับแล้วนะคะท้องทิพย์จริงคุณผู้ชมค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้คือคุณนัทกับคุณเตยออกมาขอโทษสังคมเลย

ยอมรับว่าโกหกคนทั้งประเทศจริง
ซึ่งคุณเตยบอกว่าจริงก็ไม่ได้โกหกซะทีเดียว

เสียลูกไปตอนสี่เดือนแล้วไม่กล้าบอกสามี

ลองฟังคำสารภาพจากทั้งคู่ดูก่อนค่ะ

ก็ขอโทษนะครับ
ทุกคนขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ทำอะไรไปเนี่ยไม่ทันได้ยั้งคิดนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมันมีอะไรที่

ที่ที่ลึกซึ้งที่ที่ผมไม่รู้มาก่อนครับ
มันก็เลย ผิดพลาดไป
ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะคือนายเกรียงไกรหรือนายนัท
แล้วก็นางสาวกรกนกหรือว่านางสาวเตยนะคะ
คือจริงแล้วก่อนที่เขาจะออกมาขอโทษ
ทีมข่าวเราพยายามติดต่อหาทั้งคู่นะ

แต่ว่า วันนี้ติดต่อไม่ได้แล้วนะคะ

นางสาวกรกนกหรือว่าเตยเนี่ย
ไม่ได้มีการฝากคันไม่มีประวัติ
ไม่มีการคลอดไม่มีอะไรทั้งนั้น
รูปที่เอามายืนยันก็ล้วนแล้วแต่เป็นรูปที่เอามาจากอินเทอร์เน็ต
ส่วนนี้คือคุณหมอเจ้าของไข้คุณเตยที่โรงพยาบาลบางปลาม้า
บอกว่าคุณเตยมาโรงพยาบาลจริง
แต่มารักษาเรื่องของท่อปัสสาวะอักเสบ

แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องของการฝากคันคลอดลูกอะไร
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันมา

ไหนลองพาไปตรวจร่างกายให้เรื่องของทางการแพทย์
ยืนยันเพราะมันน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตอนก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ย
ทั้งคู่ก็ยังยืนยันอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะไปตรวจอีก
เพราะว่ายืนยันว่าท้องจริงคลอดลูกจริง

อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ออกมายกมือไหว้ขอโทษสังคมที่ที่
คุณนัทใช้คำว่ามันเกิดการผิดพลาด
เพราะว่าบางเรื่องเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่คุณเตยออกมายอมรับกับคนสนิทหน่อย
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องโกหก
แต่เธอบอกว่าเธอท้องจริงนะตอนสี่เดือนแต่แท้ง
แล้วเธอก็ไม่รู้จะบอกสามียังไงค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปที่คุยกับคนสนิทว่าลูกหลุดไปสี่เดือนแล้ว
แต่ว่าท้องเนี่ยท้องจริงจริงคือถ้าสังเกตดูลักษณะสีหน้าคุณเตย
ตอนที่ออกมาขอโทษสื่อขอโทษประชาชนเนี่ยนะคะก็ลักษณะคือสีหน้าค่อนข้างอิดโรย
ฝ่ายสามีก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียด

ที่ไปตรวจก่อนแล้วอะไรก็แล้วทุกอย่าง
เมื่อคืนเลยนั่งจับเข่าคุยกับภรรยาก็คือเตย

ตกลงมันคืออะไรยังไงแบบไหนกันแน่
สุดท้ายถึงได้รู้ความจริงว่า
มันเป็นเรื่องที่บางอย่างเขาเองก็เพิ่งจะรู้
จนมันบานปลายแล้วก็กลายเป็นความผิดพลาดไป
คุยเอาเรื่องจริงเข้าหากันครับ
ก็เลยได้รู้ว่ามันมันเป็นอย่างที่รู้มาครับ

ซึ่งทีมข่าวเราก็ติดต่อไปที่พ่อแม่คุณเตยด้วยนะเพราะเมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกับคุณแม่เนาะ

คุยกับคุณพ่อด้วยนะคะ พ่อพูดว่าไงรู้ไหมคะ
พ่อก็เพิ่งรู้ความจริงพร้อมกับประชาชนคนไทยแล้วก็สื่อมวลชนนี่แหละ
พ่อรู้พร้อมทุกคนเลยส่วนแม่เนี่ยพอรู้เรื่องนะร้องไห้หนักมากนะคะ
คือไม่คิดว่าลูกสาวจะโกหกเรื่องใหญ่โตขนาดนี้

ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยคุยแล้วว่าเตยเตยคิดดีนะถ้าเตยจะไปแจ้งความเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าเกิดทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงเตยจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จ
ยังยืนยันกับแม่อยู่เลยว่าแม่หนูท้องจริงหนูคลอดลูกจริง
คือทั้งพ่อทั้งแม่บอกว่าโอ้โหเสียใจจริงเพราะว่าเชื่อลูกสนิทใจในทุกเรื่องที่ลูกสาวบอก
แล้วก็เห็นกับตาว่าลูกตั้งท้องเหมือนคนทั่วไป
ซึ่งพอรู้เรื่องเนี่ยลูกเขยก็คือในนัทโทรมาบอกกับพ่อแม่
ซึ่งตอนนี้พ่อแม่บอกว่ายังไม่ได้คุยกับเตยโดยตรงนะคะ
แต่พ่อกับแม่ก็บอกนัทว่าให้บอกเตยด้วยนะ
ว่าให้ออกมาขอโทษสังคมในทุกเรื่อง
แล้วพ่อกับแม่เองก็บอกว่าเชื่อว่านัทเองก็คงจะเพิ่งรู้เหมือนพ่อกับแม่นี่แหละ
ในฐานะที่เป็นพ่อและแม่ของเตยก็ขอโทษลูกเขยด้วย
พ่อคุณแม่ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เอ่อว่าสักพักนึงครับไม่น่าทำกับพ่อกับแม่เลย สอนมาตลอดว่าเรื่องโกหกเรื่องอะไรแล้วแต่ ไม่น่าทำอะไรหลอกลวงคนทั้งประเทศ อ่าเพราะว่า
ริงคือคุณพ่อกับคุณแม่ก็เชื่อเชื่อโดยสนิทใจถูกไหมคะ ถูกครับเพราะว่าเออเราไม่ได้อยู่ด้วยกันไงเราอยู่บ้านแฟนก็คือทำอะไรไม่ได้มันมันมันมัน มันเป็นข่าวใหญ่โต
ที่ผ่านมาเขาเคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ไหมคะพ่อตั้งแต่ยังเด็กหรือว่าอะไร ไม่ไม่ไม่ไม่เคยนะครับ ผมไม่เคย อืม
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ากระทบคนรอบข้างเป็นวงกว้างเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเองคนในครอบครัวเอง

ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือต้องบอกว่าเป็นคนต้นเรื่องก็แล้วกัน
ที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดเป็นกระแสแล้วคนก็ติดตามกัน
คือเพื่อนของคุณนัทเป็นรุ่นน้องนะคะชื่อคุณบอนรี่
คือคุณบอลรี่เนี่ยเล่าให้คุณระวีการฟังว่า
วันนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์วันที่พระบอกให้เปิดห่อผ้าดูแล้วไม่มีศพเด็ก
แล้วเตยก็ร้องไห้แบบแทบขาดใจ
คือเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็รู้สึก เห็นสภาพแม่เด็กร้องห่ม
ร้องไห้แบบนั้นเขาเห็นใจและสงสาร
ถึงได้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียล
แต่ว่าในฐานะที่เห็นใจแม่คนหนึ่ง
เขาว่าแบบนั้นพอมารู้ความจริงเขาเองก็ช็อกเหมือนกันแล้วก็รู้สึกผิดหวังค่ะ
เขาจะมาปรึกษาตอนช่วงที่ว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็จะนำศพลูกมาทำพิธีที่วัดจะต้องทำยังไง
ใช่ตัวเตยเป็นคนปรึกษาหรือว่าพ่อเขาเป็นคนปรึกษาโทรหาพ่อ
แต่ว่าคนที่คุยจะเป็นแม่
ตัวผู้ชายจะให้คุยกับแม่ตลอด
แล้วแม่ก็คุยทุกอย่างเหมือนมันจริงทุกอย่าง

โมโหพี่หนูโมโหมากแล้วคือหนูเป็นคนโพสต์
เชื่อพี่ถ้าเป็นใครใครก็เชื่อ

ไม่ได้ร่วมกันโกหกอะไรกับเจ้าตัวเขานะ
เขาก็แค่สงสารสงสารแม่ที่แบบโอ้โหร้องไห้ขนาดนั้น

พอสื่อโซเชียลมันเข้ามามีบทบาทเยอะนะคะ

แชร์ต่อไปเรื่อย มันกลายเป็นกระแสสังคมทันทีเลยนะคะ
คุณระวีการยังได้คุยกับนายสุวรรณสะปทุมมาศนะคะสับปะเหลอคนที่ทำพิธีในวันนั้นด้วย

แม่เด็กเนี่ยนะพอมาถึงวัดก็อุ้มลูกที่ห่อด้วยผ้าขนหนูอะ
เดินตรงมาที่โรงศพทันทีญาติก็ยืนดูอยู่ห่าง
พอตัวเขาเนี่ยจะเปิดผ้าเพื่อมัตราสังแม่เด็กบอกไม่ให้เปิด
เขาก็เลยไม่เปิดก็ไม่เปิดก็ทำตามประสงค์ของแม่เด็กเนาะ

แต่พอพระสวัยมาพระบอกไม่ได้ยังไงก็ต้องเปิด

พอเปิดมาเท่านั้นแหละอ้าวแม่ก็ร้องไห้โฮ
เหลือแต่ผ้าขนหนูที่ไม่มีศพนะคะ
ทีนี้ออกมาขอโทษก็เรื่องหนึ่งนะคะ

ท้องจริงนะท้องสี่เดือนแล้วว่าแท้งลูกลูกหลุด
ทีนี้ทีมแพทย์ข่าวได้ข้อทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากเพจ
คลินิกแพทย์ปัญญาของแพทย์หญิงรสสุคนฝากคันอรัญญประเทศนะคะ

จะเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่ตั้งท้องสี่เดือนเนี่ยเด็กมีอวัยวะครบทุกส่วนแล้วค่ะ
แต่แค่ขนาดเนี่ยเท่าลูกอโวคาโดคือยังเล็กอยู่เลยแล้วรู้เพศเด็กแล้วด้วย
เพจก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่ท้องสี่เดือน
แล้วมีการแท้งที่อายุคันสี่เดือนจริงต้องไปหาหมอเพื่อตรวจอย่างละเอียด
เด็กในท้องหลุดออกมาทั้งหมดไหมเพราะถ้าไม่หมดเนี่ยหมอต้องขูดมดลูกให้อะค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นตัวแม่เองก็จะอันตรายด้วยดังนั้นคำถามคือถ้าเคยท้องจริง
แล้วแท้งตอนเด็กอยู่ในท้องอายุสี่เดือนเนี่ยคุณได้ไปหาหมอหรือเปล่า
ค่ะคนก็ยังถกเถียงกันเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ทีนี้ดูเรื่องของทางคดีความกันหน่อยเพราะโรงพยาบาลบอกว่าจะแจ้งความเนาะ

คือเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษจันสว่างผู้กำกับการสพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า
คือนอกจากโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหาแล้วเนี่ย
ตำรวจบอกตำรวจก็เป็นผู้เสียหายด้วย

เพราะมันคือการแจ้งความเท็จก็อยู่ระหว่างสอบพยาน

ส่วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนายแพทย์พงศ์นรินทร์ชาติรังสรรค์ก็บอกว่า
ตอนนี้เตรียมนัดประชุมกับตำรวจนิติกรโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
หารือกำหนดทิศทางจะดูว่าที่พ่อกับแม่เด็กทำไปเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่
เพราะอย่างที่บอกค่ะอันนี้มันคือมันเสียหายทั้งโรงพยาบาลทั้งองค์กรชื่อเสียงด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางหน้าจอแล้วค่ะ
คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าแล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์คืออะไร
เพราะว่าเรื่องนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายหลายส่วนจริงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้